คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ไฟไหม้ที่บ้านหลังหนึ่งที่พะเยา
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ไฟไหม้บ้านธรรมดาธรรมดา
ต้องขออนุญาตเรียกคุณลุงเจ้าของบ้านว่าจอมขมังเวศ
ทีมข่าวของเราขออนุญาตจริงขอเรียกแบบนี้ค่ะ
ท่านก็ศักดิ์เต็มตัวเลยแล้วก็ในบ้านเนี่ยเครื่องลางของขลังอะไรเยอะมากเลย
ไฟไหม้บ้านแต่เครื่องลางของขลังบางอย่างไม่ไหม้ด้วยนะคะ
เหรอไม่ไหม้ค่ะบ้านของคุณลุงปรีชานาหลวงอายุหกสิบสองค่ะ
อยู่ที่ตำบลต่อมอำเภอเมืองพยาวใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ไฟไหม้ชั้นสองอะนะคะในห้องนอน
คือด้วยความที่ไฟไหม้บางส่วนด้วยล่ะค่ะไม่ได้แบบไหม้ทั้งหมดเลย
พอเพลิงสงบไปดูสิ่งของในห้องนอน
ที่นอนทีวีพัดลมไม้กระดานพื้นบ้าน เสียหายหมดเลย
แต่พระเครื่องเครื่องลางของขลังผ้ายันหลวงพ่อเกษมเขมโก
เกจิดังของลำปางอะนะคะซุกไว้ในหมอน
รูปภาพของครูบาอินโตหรือพระครูภาวนาเกจิดังของพยาว
แปะที่ผนังชั้นล่าง ไฟไม่ไหม้เลยค่ะ ครับ
ชาวบ้านก็ฮือฮาด้วยบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ
แต่ด้วยความที่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าไฟไม่ได้ลุกลามไปทั้งหลัง
เขาก็เชื่อว่าเพราะบารมีด้วยแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้าน
ทำให้ไฟไหม้เพียงบางส่วน บ้านไม่ได้เสียหายไปทั้งหมด
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปค่ะเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้
ห้องที่ถูกไฟไหม้ก็คือห้องนอนชั้นสองห้องเดียวนะคะ
เป็นห้องนอนของคุณลุงปรีชาคุณลุงปรีชาเจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังว่าอยู่คนเดียว
ไม่มีครอบครัวสาเหตุไฟไหม้เกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะเสียบปลั๊กทีวีกับปลั๊กพัดลมทิ้งเอาไว้นี่ โอ้โห
ไฟลัดวงจร ใช่ค่ะ นี่อันนี้อันตรายมากนะฮะ
หกโมงเย็นเมื่อวานไปส่งน้ำแข็งให้ลูกค้าหลานชายโทรมาบอกว่าบ้านไฟไหม้
ก็เลยรีบมาดูชาวบ้านก็ช่วยกันดับไฟค่ะครับ
ดับได้หมดทุกอย่างก็วิ่งเข้าไปดูในห้องนอน
ในห้องนอนคือไหม้หมดเลยไหม้ยันไม้กระดานทะลุไปด้านล่างอะค่ะ
แต่ผ้ายันหลวงพ่อเกษมเขมโกอยู่ใต้หมอน
หมอนไฟไหม้นะคะ หมอนไฟไหม้แล้วเก็บอยู่ใต้หมอนอะ อ่า
ไม่ไหม้ ผ้ายันไม่ไหม้ อ๋ อ
บารมีของหลวงพ่อเกษมเขมโกและครูบาอินโตที่แปะอยู่ผนังห้องด้านล่างด้วย

ก็เลยบ้านยังอยู่บางส่วนไม่ได้ไหม้หมดไปทั้งหลัง
ผ้ายันมหามงคลโภคทรัพย์ของหลวงพ่อเกษมนะคะ
คุณลุงบอกว่าได้มาตอนบวชพระเมื่อสามสิบปีก่อน
มีพระที่บวชด้วยกันนำมามอบให้เป็นที่ระลึก
คนมาขอเช่าซื้อผ้ายันหลายท่านเลยแต่ไม่ขายไม่ให้เช่า
ผืนเดียวเลยที่มีเก็บเอาไว้นับถือมาก ครับ
คุณลุงบอกว่าก็นี่ดูสิลุงนี่ถอดเสื้อให้ดู
ดูสิรอยสักยันเก้ายอดค่ะ
รอยสักที่นำอัคระเลขยันบนผ้ายันของหลวงพ่อเกษม
รอยสักรูปสัตว์ปลาตะเพียนอะไรแบบนี้ค่ะ
เป็นความเชื่อนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง
พุทธคุณปกปักรักษาคุ้มครองนี่ก็ศักดิ์เต็มตัวแบบนี้

ใช่ค่ะทีมข่าวก็เลยขออนุญาตตั้งฉายาคุณลุงว่าเป็นแบบ
เป็นบ้านจอมขมังเวทที่โดนไฟไหม้

เหลือแล้ว พัดลมก็บ่เหลือแล้วที่นอนก็บ่เหลือ

ผ้ายันแล้วครับ ผ้ายันนี่เก็บไว้ตรงไหนครับ บนบน
บนหัวผมครับผมหนุนนอนถึงวันไม่เกินครับ
ครับ แต่พยายามออกมา

ได้มาเจ็ดสิบกว่าปีผมแบบอยู่สุขสบายเนอะ
ผมได้เปิดมาผมก็แบบบะตุกบะอย่างนี้นะ
หลานชายของคุณลุงค่ะนายพงศกรอายุ
บอกว่าเป็นคนเห็นเปลวไฟเป็นคนแรก

รีบโทรบอกและแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ค่าเสียหายก็ประมาณสักแสนหนึ่งนะคะ
สาเหตุก็อย่างที่คุณลุงบอกว่าไฟฟ้ารัดวงจรเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้ในห้องนอน
แต่ต้องรอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทางนายกเทศมนตรีตำบลบ้านต่อมเจ้าหน้าที่เทศบาลก็มาช่วยคุณลุง
นำถี่นอนข่าวอาหารแห้งและเงินจำนวนนึงมาช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยดูเรื่องของการซ่อมบ้านให้ด้วยค่ะ